ต่อกันที่เจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นกันบ้างนะคะ
ก็ออกมาบอกว่าเตรียมที่จะฟิตร่างกายภายในปลายเดือนนี้นะคะ
เพื่อที่จะเป็นเป้าหมายสำคัญต่อไป
นั่นก็คือทวงเข็มขัดแชมป์คืนค่ะ
พลตำรวจเอกโกวิทพักดีภูมินะคะ
เป็นประธานค่ะจากงานมอบรางวัล

ของสภามวยแห่งเอเชียแล้วก็สภามวยโลกมวยไทยนะคะ

แล้วก็ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นค่ะ
รางวัลนักชกยอดเยี่ยมแห่งปีไปค่ะ
ซึ่งเจ้าแหลมศรีสะเกดก็ออกงานครั้งแรก
ในศึกมวยสากลชิงแชมป์โลก

ซึ่งเจ้าแหลมก็บอกว่าตอนนี้อยู่ในช่วงพักผ่อน

เตรียมที่จะทำกิจกรรมการกุศลเลี้ยงเด็กกำพร้านะคะ

และก็จะกลับเข้าค่ายฝึกซ้อมปลายเดือนค่ะ
โดยทางเสียหุยเองนะคะก็กำลังหาไฟล์อุ่นเครื่อง
กับเจ้าแหลมในเดือนสิงหาคมนะคะ

ซึ่งหลังจากนี้ก็จะขอกลับเข้าค่ายฝึกซ้อม

แล้วก็จะเตรียมเข้าค่ายอีกสิ้นเดือนนี้ครับ
แล้วก็จะทำหน้าที่ให้ดีสุด
ผมจะเอาแชมป์กลับมาเมืองไทยให้ได้ครับผม
ขอฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ
ช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ผมก็จะชิงแชมป์กลับมาเมืองไทยให้ได้ครับผม

ส่งกำลังใจให้กับเจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
นะคะทวงเข็มขัดแชมป์กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยให้ได้นะคะ